เศร้าเหมือนกันฮะคุณตาท่านหนึ่งวัยแปดสิบสองปีแล้วนะ
คุณตาพร่ำแต่พูดว่าตาก็รอวันตายแหละตายไปน่าจะสบายกว่า
เพราะอะไรคุณผู้ชมชีวิตบ้านปลายสุดแสนรันทศนะฮะ
ไม่มีลูกดูแลและที่สำคัญเคยถูกปล่อยทิ้งไว้
จนนอนจมกองอึกองฉี่สามวันไม่มีใครดูแล
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลคุณตาหน่อย
เพราะตอนนี้ชาวบ้านนะได้แต่หาข้าวปลาอาหารให้คุณตาทาน
คุณตาก็เหม่อลอยแล้วก็ท้อแท้ต่อชีวิตคุณ
เห็นดวงตาของคุณตาเห็นน้ำตาที่ไหลพรากตอนที่เราไปคุย
เรื่องราวสุดรันทศนี้นะฮะเกิดขึ้นกับคุณตานบอาญาเมืองท่านอายุ แปดสิบสอง ปีแล้วนะครับ
คุณตาท่าอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านสองชั้นตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่ทนเห็นความลำบากของคุณตาไม่ไหวนะครับ
ก็เลยประสานสื่อมวลชนในพื้นที่เข้าตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือหน่อย
สื่อของเราก็ลงพื้นที่ครับจนทราบว่าคุณตาคนดังกล่าว
อาศัยอยู่ในบ้านที่มีสภาพผูกพังอยู่กับลูกชายครับ
แต่ลูกชายคนนี้ปล่อยให้อยู่ตามลำพังปล่อยให้คุณตาอยู่ในสภาพแบบนี้คุณ
ที่นอนที่คุณตานอนเป็นแบบนี้ส่วนที่ชี้ให้ดูคือ
คุณตาเคยนอนจมกองอึกองฉี่อยู่แบบนี้สามวัน
เพราะคุณตาติดเตียงลุกไปไหนไม่ได้
คุณดูตู้เย็นนะฮะไม่มีอะไรแช่นะฮะ

มีผักบางอย่างที่ชาวบ้านเอามาให้นะครับ
ชาวบ้านบอกไม่ไหวจริงต้องแจ้งอสมเข้ามาช่วยเหลือ
นำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลในครั้งที่คุณตานอนจมกองอึกองฉี่ถูกทิ้งไว้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวจากส่วนกลางของเราก็คือคุณบอมอภิวัฒน์ลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
ไปพูดคุยกับคุณตาทราบว่าคุณตาถ้าอาศัยอยู่กับลูกชายนะ
ลูกชายก็คือนายบุญเสริมอายุสี่สิบสองปี
มีภรรยาหนึ่งคนแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว

คือนางสมศรีอายุห้าสิบสามทำอาชีพขอทาน

ลูกอีกคนคือนายบุญส่งเสียชีวิตไปแล้ว
อีกคนคือนางโต๊ดอายุ สี่สิบห้า ปีแต่งงานไปแล้ว
ไปอยู่กับสามีหายสาบศูนย์ไปแล้ว
นายบุญเสริมอายุสี่สิบสองปีปัจจุบันนี้แหละฮะ
ก็อาศัยอยู่กับคุณตาแต่ก็ปล่อยคุณตาทิ้งไว้แบบนี้
เพราะว่าลูกชายคนนี้มีนิสัยชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายคุณตา
แล้วก็มีนายมานพอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้พิการครับ

มีนางนิดอายุสามสิบสี่ปีพิการทางสมอง

โอ้โห รันทศจริง
คุณผู้ชมเอาเรื่องของเด็กหญิงใน

คือนายบุญส่งลูกชายคุณตา
กับเด็กหญิงในลูกสาวคุณตา
ที่เสียชีวิตไปเพราะว่านายบุญส่ง
คุณตาบอกว่าคุณตาเพิ่งป่วย

ปกติก่อนหน้านั้นตายังพอจะมีแรงฮะ
ทำไร่ทำนารับจ้างทั่วไป
ชีวิตมีปัญหาหลายอย่าง

แต่มาถึงตอนนี้ท้อแท้หนักและสิ้นหวังมาก

มาเดินไม่ได้ก็ทำให้ท้อ

อยากนะอยากจะตายไปมันคงสบายกว่านี้
พอมีคนมาช่วยเหลือมาช่วยที

แล้วก็อยากฝากถึงลูกที่หายสาบศูนย์ไป

อยากเจอแต่ไม่รู้เขาไปทางไหน ไม่รู้เขาไปทางไหนครับ
มีอะไรอยากจะพูดผ่านสื่อไหมเผื่อเขายังดูอยู่
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูด
อยากให้เขามาหาไหม?
อยากอยากให้กลับมาหา
พ่อ พ่อยังมีชีวิตอยู่

ดูแบบนี้เหมือนคุณตาแข็งแรงยังคุยรู้เรื่องนะ
แต่จริงในใจคุณตาเนี่ยคุณตาบอกแทบไม่ไหวแล้วนะฮะ
ส่วนนายบุญเสริมนะครับซึ่งเป็นลูกชาย
คนที่อยู่กับคุณตาบอกว่ายอมรับนะว่าเขาเองเป็นลูก

แต่จากคำที่ชาวบ้านบอกว่าผมเนี่ย
เมาและทำร้ายพ่อผมขอชี้แจงบ้างครับ

ผมไม่เคยตีพ่อแต่บางครั้งอาจจะมีปากเสียงกันบ้าง
เพราะบางครั้งเลิกงานมาแล้วผมก็เหนื่อย
เหนื่อยแล้วก็โมโหใส่พ่ออันนี้ผมยอมรับ
ปกติผมจะช่วยหาข้าวหาน้ำให้พ่อกินนะครับ
แล้วก็จะออกไปทำนาที่ทุ่งนา

ผมเองก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันต้องออกไปทำงานข้างนอก

คุณบุญเสริมน้อยใจเหมือนกัน

ฝากถึงพี่น้องคนอื่นหากมีชีวิตอยู่
ขอให้กลับมาดูแลพ่อบ้างนะฮะ

แต่ว่าคนเรามันก็เลิกกันไม่ได้

หมอนี่เก่งอ่า

เราอยากให้เขากลับมาดูพ่อหน่อยไหม

เราเคยติดต่อโทรไปหาหรืออะไรอย่างนี้ไหม ไม่

ทางด้านของกันจอมพลังคุณคือนายกันทัศน์พงภัยบูลเวศนะฮะ
ก็หลังรับเรื่องร้องเรียนก็เข้าให้ความช่วยเหลือคุณ
ล่าสุดเดินทางไปเข้าให้ความช่วยเหลือคุณตาแล้วนะครับ
โดยนำรถวิวแชร์ไปมอบให้พร้อมเงินจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่พมในพื้นที่ในจังหวัดแล้วก็หน่วยงานในท้องถิ่นนะครับ
ให้เข้าไปช่วยเหลือดูแลคุณตาตามขั้นตอนต่อไป
ซึ่งขณะนี้ทราบว่ามีชาวบ้านมีอสมเข้าไปดูแลคุณตาในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณตาด้วยนะคะ